เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ก็ประชดแหละดูออกนะคะหลุม บนถนนแอ่งใหญ่มากถึงขั้นว่าเอาเรือลงไปพายได้อะค่ะ
คลิปประชดล่องเรือหารักค่ะ ครับ
นี่ปักหมุดให้ด้วยตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ล่องเรือหารัก ค่ะ ผมเป็นห่วงนะคุณสุภโชคคุณโรสลิน
หลังจากนี้ถนนในในบ้านที่ที่เป็นแบบนี้ในหมู่บ้านที่เป็นแบบนี้นะฮะ
นะคะคือถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้เอาจริงนะไม่เป็นประเด็นข่าว
ถูกไหมคะถ้าเกิดว่าอ่ามาช่วยหน่อยเดือดร้อนเนี่ยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ
เฉย เงียบนี่แต่ต้องทำแบบนี้ค่ะปรากฏว่าเป็นคลิปไวรัลนะคะ เงียบเลย
โลกโซเชียลเนี่ยแชร์กันเยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่ฉันว่าตอนนี้
เจ้าหน้าที่ในท้องที่เนี่ยหนาวร้อนแล้วแหละ
เพราะว่าสื่อหลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุนะคะแล้วก็ ทั้งหลาย
ออนไลน์เล่นหมดแล้วประเด็นนี้นะคะนำเสนอหมดแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวปักหมุดให้อีกครั้งหนึ่ง
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้านคลองใบพัดเชื่อมต่อไปหลายหมู่บ้านค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่รู้ไหมคะ สี่ถึงห้า กิโลอะแล้วเป็นแบบนี้ทั้งเส้นเลยนะคะ
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นทางหลวงชนบทหรือเปล่า
ของกรมทางหลวงชนบทแต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
คืออยู่ในความดูแลของอปท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แปลว่าอะไรคะแปลว่าคุณมีงบใช่ไหมคะ
เพราะว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้เลยใช่ไหมคะคุณลงมาดูแลหน่อยนะคะ
นะคะคือตอนนี้มันไม่ใช่ถนนของทางหลวงชนบทสายสามศูนย์ห้าสอง
วังน้ำเขียวเขาใหญ่นะตรวจสอบแล้ว คลิปนี้ใครทำคะ
ใครทำใครโพสต์คะคุณครูคุณครูนัทธนันเอี่ยมสะอาดเป็นครู
โรงเรียนบ้านคลองใบพัดหมู่ที่สามตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะครูนัทธนันบอกว่าก็เห็นเนี่ย
ถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้แล้วคนที่เขาสัญจรผ่านไปมาเนี่ย
เขาก็เดือดร้อนก็เลยอยากจะทำคลิปให้คนทั้งประเทศ
ฟ้องคนทั้งประเทศค่ะให้ได้เห็นหน่อยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตาสว่างสักทีเถอะ
เห็นสักทีเถอะว่าเห็นไหมคะมันมีอีกหลายจุดหลายพื้นที่
ที่ไม่ได้รับการพัฒนาที่ไม่ถูกพัฒนาเพราะฉะนั้นแล้ว
พี่ต้นพี่เบิร์ตรู้ไหมคะถนนเส้นนี้หน้าแรงเป็นฝุ่น
พอหน้าร้อนพอหน้าฝนตกเนี่ยเนี่ยเป็นโครนเป็นแอ่งแบบนี้
แล้วถามว่ารถเล็กเนี่ยเขาขับไหวป่ะมอเตอร์ไซค์แบบนี้
โอ้โห หน้าทิ่มค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงหน้าทิ่มเลยนะ
ความเดือดร้อนจากครูหน่อยค่ะ
ที่รับผิดชอบในถนนเส้นนี้ก็อยากให้เข้ามาดูแลครับถนนก็คือ
จากได้สอบถามคนในหมู่บ้านนะครับว่าตรงบริเวณนี้มัน
ไม่เคยมีการลาดยางหรือเทคอนกรีตมาก่อนเลยมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ
เวลาเขามาอัดบดเข้าหน้าแรงมันก็เป็นฝุ่น
พอถึงหน้าฝนมันก็เละแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยครับเราคิดว่าเราเป็นครูที่มาบรรจุอยู่ที่นี่ก็
อยากจะทำคลิปให้คนในประเทศได้รู้ครับ ว่ามันไม่ได้รับการพัฒนาขึ้นเลยครับ
ต้องใช้วิธีนี้ สะท้อนมากเลยนะคำพูดเนี่ยอยากจะอัดคลิปสะท้อนให้เห็นว่าประเทศมันไม่ได้พัฒนาเลยนะคะ
นี่คือคุณภาพชีวิตของคนต่างจังหวัดที่เขาเจอคนละแบบกับเราอืม
กรุงเทพเนี่ยชีวิตดีที่ลงหลุมก็มี ก็เยอะอยู่นะ
ตามท่อระบายน้ำนะคะต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม